โหโยโยฮิ
ขันหมากบ้านไหนอะ ไม่รู้นะคะหรือว่าจะเป็นบ้านไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
เมื่อวานนี้เกิดช็อตเด็ดคนดังเกิดซีนสวีทเกิดขึ้นกับพี่หนุ่มกัญชัยแล้วก็พี่มดดำค่ะ
เขามาสู่ขอกันหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ต้องดูคลิปนี้

แอบเซอร์ไพรส์ รักกันแม่รักเวอร์

เกินแล้วแม่ ไปตัดต่อ โอ้ โอ้ยรู้ใส่ด้วยรู้ใส่ด้วย
รู้ไซส์ด้วย ข้างนี้น่าจะพอดีกว่า ลงด้อมหรือลูกเรือกัน อ่าดูคลิปเสร็จนะคะ ต้องบอกว่า
แต่แต่แต่
หรือว่าเขาจะมั่นกันแล้ว

ในรายการเนี่ยเขากัดเขาจิกกันสนุกสนานนะ

พูดภาษาชาวบ้านผัวเมียนะตบจูบ
ได้แหวนแทนใจไปหนึ่งคุณผู้ชมนะคะ

เพราะว่าคู่พ่อแม่เอ้ยไม่ใช่

เขาบอกคู่สี คู่สีเป็นเพื่อนกัน
พี่หนุ่มกับพี่มดดำเนี่ยเห็นเวลาจัดรายการด้วยกันจิกกันแรงมาก
แต่พออยู่หลังกล้องเท่านั้นเขารักกันหวานเวอร์จริงคุณผู้ชม

คือเมื่อวานนี้หลังจากที่จัดรายการข่าวใส่ไข่เสร็จปุ๊บนะคะ

พี่หนุ่มเขาก็แอบไปเซอร์ไพรส์พี่มดดำที่ห้องแต่งตัว

ซึ่งข้างในก็เป็นแหวนแบนหรูคาเทีย
สนุนราคาก็คุณผู้ชมมันสมราคาจริง
พี่มดดำก็รับนะคะ แล้วก็จัดหอมให้ฟอดใหญ่ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ เขาให้กันเนื่องในวัน
เนื่องจากวันแบบวันสำคัญนี่แหละค่ะ จริงนะคะพี่ รู้กันสองคนงี้

พี่มดดำเขาใส่ให้พอดีเป๊ะเลยค่ะ

พี่เอสุปชัยกับน้องรักนะคะ
นี่ตั๊กกะแตนชนระดาคุณผู้ชมเมื่อ
นี้พี่เอนะคะไปให้กำลังใจงานโชว์

แถมยังหอบช่อดอกไม้สวยงามไปให้สาวตั๊กกะแตน

แฟนก็ได้เห็นความน่ารักความอบอุ่นของคู่นี้ด้วย

เห็นว่าคนรักตั๊กกะแตนเยอะขนาดนี้ค่ะ ได้เห็นทุกคนมีความสุขจากเพลงของตั๊กกะแตนค่ะพี่เอในฐานะที่
เรียกว่าเป็นตัวแม่นะคะมาตื้นตันจนแบบกลั้นน้ำตาไม่อยู่คุณผู้ชมดูช็อตนี้สิ คือลูบหน้าลูบตากันตั๊กแตนก็คือร้องไห้หนักมากค่ะ พากันร้องสองคน

คุณผู้ชมหน้าตาเคลิ้มเนี่ยซับน้ำตาให้กันด้วย

ใต้เลยแรงใต้ว่าพรื้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สู้ชีวิตนะคะ จนมาได้แบบเป็นนักปั้นผู้จัดการดาราชื่อดัง แล้วกว่าจะมีวันนี้นะคะ มีคนรักทางวงการเนี่ยแกสู้มา
มันหนาวไงแสงนีออนแสงไฟที่เราเห็นแบบนี้คุณผู้

จริงกว่าเราจะมายืนจุดนี้ได้ทำไมฉันอินนะเนี่ย

แต่พี่เอน่ารักอย่างหนึ่งนะเพราะว่าตัวเองมีจนล้นจนพอแล้ว
แบ่งปันต่อให้กับคนอื่นแม้ว่าจะเป็นในวงการนอกวงการ
ทุกคนรักพี่เอหมดเอาจริง ค่ะ